ทุกข่าวต้องดูแล้วนะคะในช่วงนี้คุณผู้ชมก็ต้องดู
เพราะเราจะมาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พพาธินีค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับหมอไก่ครับ
หมอไก่คะวันนี้เนี่ยหลายคนก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน
ว่าอยากจะให้มีราศีฉันบ้าง
เพราะว่าวันนี้หมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องของสามราศีที่ดวงเนี่ยเคยตกต่ำในช่วงที่ผ่านมา

ใช่ค่ะผ่านจุดต่ำสุดของชีวิตมาแล้ว
แล้วก็จะทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุด
โอ้โห ไปยังจุดสุดยอดบนยอดเขาหรือเปล่าครับ
โอ้ก็คือเขาเรียกว่าแบบเจริญก้าวหน้าอย่างยิ่งเลย

ราศีแรกนะคะอยู่ใกล้ตัวเรานี่เอง

มีน่ามีน่าทำไมดูหน้าตาดูสว่างสดใส
บอกอีกทีเผื่อคุณผู้ชมไม่รู้
ราศีเมทุนเนี่ยคือราศีของผมเอง
ชาวราศีเมทุนนะคะเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยอะนะ คะ ค่ะ
ชีวิตเหมือนฟ้าหลังฝนนะคะ
เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมง
ที่ผ่านมาเวลาที่เราจะพูดถึงราศีที่ดวงไม่ดี

ใช่ค่ะชาวราศีเมทุนนะคะเรียกได้ว่าเจอปัญหาเจออุปสรรคมาเยอะมากนะคะ
ปัญหาของชาวราศีเมทุนโอ้รอบด้าน
การงานก็มีปัญหานะมีปัญหาโดนแกล้งบ้างนะครับ

ใช่ค่ะอย่างเรื่องของการเงินเนี่ยก็ไม่ค่อยดี

คือหลายเรื่องสุขภาพบางคนก็มีปัญหาไม่สบายเจ็บป่วยเจออุบัติเหตุ

ต้องรอให้ถึงเดือนกันยายนก่อน

เขาเรียกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่
เกิดขึ้นกับดวงชะตาของชาวราศีเมทุน

เพราะว่าพระราหูจะย้ายออกจากดวงชะตา

หายใจได้สะดวกโล่งคอมากขึ้น
ก็คือจะดีขึ้นในทุกเรื่องไหมคะ

งานจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้น ดีขึ้นนะ
ค่ะการงานเนี่ยจะมีโอกาสได้เกิดสิ่งใหม่ขึ้น นะ
เช่นในเรื่องของการได้รับผิดชอบงานใหม่

ก็มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงานใหม่สมใจ
อาจจะได้เปลี่ยนที่ทำงานเหรอคะ

ไม่ไม่อยากเปลี่ยนนะครับ อ่าคุณชนะอาจจะปิวไป

แต่ขอให้มันมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นถูกไหม
ก็จะมีแนวโน้มเรื่องของการงานที่ดีขึ้น

ใจเย็นนะแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ดี

ใช่การเงินเนี่ยเรียกว่าช่วงที่ผ่านมาโอ้โหใช้เงินเยอะ

เงินเยอะมากเลยใช้เรื่องอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้

เรียกว่าเหมือนกับว่ามีเรื่องใช้จ่ายเรื่อยเก็บเงินไม่ค่อยอยู่
แต่ว่าในช่วงนี้จะเก็บเงินได้มากขึ้น
แถมดวงมีโอกาสได้โชคได้ลาบด้วย

ใช่ค่ะ เออ แล้วมาบอกวันนี้เนี่ยนะ น่าสงสัยจริง
ริงต้องแอบกระซิบถามคุณชนะซะแล้ว
แล้วนอกจากนี้มีอะไรที่ควรจะระวัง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
ราศีต่อไปค่ะที่ผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วตอนนี้ดวงกำลังพุ่งและดีแบบสุดขีดก็คือ

ชาวราศีกรกฎนะคะช่วงที่ผ่านมาก็โอ้โหชีช้ำกะหล่ำปีมากพอสมควร
และด้วยอิทธิพลของดาวเสาที่เล็งดวงชะตา
ส่งผลทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยโอ้โหมีความเครียดมีความกดดัน
เพราะว่าดาวเสาเนี่ยหมายถึงความเครียดปัญหาอุปสรรค
เวลาที่จะทำอะไรเนี่ยโอ้โหมันเชื่องช้าไปหมดเพราะดาวเสาเนี่ยหมายถึงเรื่องของความช้า
ทำอะไรเนี่ยต้องรอคอยจะแบบไม่ประสบความสำเร็จทันทีไม่ปังทันที
แต่ว่าในตอนนี้โอ้ดีขึ้นเยอะจริงดีขึ้นมาสักประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะแล้วดีแบบไม่ใช่ดีระยะสั้นดีไปถึงปลายปีเลย

ใช่ค่ะเรียกว่าจองสัมประธานความดวงดีดีแบบระยะยาว

ใช่ค่ะอย่างในเรื่องของการงานนะคะบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จถ้าทำงานไหนอยู่น่ะงานนั้นมีโอกาสที่จะสำเร็จนะ

อย่างบางคนทำงานแบบลูกผีลูกคนแบบจะสำเร็จไหมไม่สำเร็จ

สำหรับราศีกรกฎใช่ไหมคะ

เช่นบางคนเนี่ยทำงานประจำอาจจะทำงานเสริมไปด้วยหรือว่าบางคนที่ทำธุรกิจอยู่อาจจะมีการลงทุนเพิ่มเติม

บอกว่าได้จากช่องทางแปลกเนี่ยอธิบายความอีกนิดนึงได้ไหม
อาจจะเหมือนกับว่าเป็นการประยุกต์สมมติว่าบางคนที่ทำการค้าขายอยู่เนี่ยอาจจะทำร้านก๋วยเตี๋ยว
อาจจะทำอะไรที่เหมือนกับว่ามันแปลกไปเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเหมือนกับฉีกแนวจากชาวบ้านเขาเนี่ยก็มีโอกาสรับทรัพย์ได้เงินเยอะ
คืออาจจะเพิ่มไอเดียการขายวิธีการขายหรือว่าแบบหลักการขายที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็อาจจะทำให้มีช่องทางในการได้เงินเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา

เป็นคำแนะนำนะสำหรับชาวราศีกรกฎเองนะคะว่าดวงคุณเนี่ยจะดีขึ้นอาจจะลองพลิกแพงหรือคิดอะไรไอเดียใหม่ๆออกมาในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะมากๆสำหรับการทำงานใหม่ๆนะคุณผู้ชม

ชาวราศีธนูค่ะนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะดวงเนี่ยเด่นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง

แต่พอพูดถึงการเปลี่ยนแปลงปุ๊บคนแบบโอ้โหฟังแล้วขนลุก

การเปลี่ยนแปลงอันนี้เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
อ่าเช่นในเรื่องของการเปลี่ยนงานการย้ายงาน หรือว่าถ้าบางคนเนี่ยที่ไม่ได้ย้ายงานไม่ได้ย้ายไปไหน นะคะ อืมค่ะ
อาจจะเป็นในเรื่องของการปรับปรุงโต๊ะทำงานใหม่

เพราะว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยชีวิตจะดีขึ้น

ดวงของชาวราศีธนูถือว่าดีนะน่าจับตามองเลยทีเดียว

เพราะว่าการงานมีเกณฑ์ที่จะเจริญก้าวหน้า

ด้วยความสามารถด้วยนะคะแล้วก็มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุน

ประสบความสำเร็จได้แบบโอ้โหดีมากขึ้นอย่างยิ่งเลย
ส่วนในเรื่องของการเงินโอ้โหก็ถือว่าโอ้โหดีมากอะ
มีรายได้เข้ามาเรื่อยมีโอกาสที่จะได้รายได้เพิ่มมากขึ้น
อย่างบางคนได้เงินเดือนอาจจะได้สักประมาณเดือนละแสนนึง
จะได้เป็นแสนสองแสนห้าอะไรอย่างนี้ได้มากขึ้น

สมมุติค่ะคุณสมมุติว่าอาจจะมีการได้ปรับเงินเดือน
หรือว่าเพิ่มอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามา
ใช่เลยแล้วอย่างนี้นอกจากเรื่องของการเงินแล้วเรื่องของความรักดีไหมคะราศีธนู
ความรักนะคะช่วงที่ผ่านมาโอ้โหเขาเรียกว่าสามวันดีสี่วันไข้
ทะเลาะกันบ่อยไม่ค่อยเข้าใจกันแต่ต่อจากนี้จะดีขึ้น
แต่บางคู่อาจจะเลิกกัน เลิกกันเพราะว่าเขาไม่ใช่คู่กับเรา
เวลาเหมือนกับมันช่วงหนึ่งที่เหมือนกับเราใช้เวรใช้กรรมมันหมดแล้วมันก็ต้องจากกันไป
เอาล่ะนะถือว่าเขาไม่ใช่คู่แท้ก็ต้องยอมปล่อยเขาไป

ไม่เป็นไรแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราดวงดีแล้วเนี่ย
เราต้องมีวิธีการเสริมดวงเพิ่มเติมไหมคะหมอไก่หรือว่าดีก็ปล่อยให้มันดีไปยังไงบ้าง
ก็ควรที่จะทำบุญเพิ่มเติมด้วยนะคะวิธีการทำบุญก็จะแบ่งเป็นสองแบบ
สำหรับคนที่แบบว่าเจออุปสรรคมาเยอะอยากจะเปลี่ยนให้จากร้ายให้กลายเป็นดี
ก็มีวิธีหลายวิธีที่ขึ้นหน้าจอนี้ไม่จำเป็นต้องทำทุกวิธีก็ได้

อย่างใดอย่างหนึ่งตามที่เราสะดวกนะคะเช่นในเรื่องของการถวายผ้าไตจีวรนะคะ
ในเรื่องของการถวายผ้าห่มองค์พระประธานอย่างที่หลวงพ่อโตสมปกง
ก็มีการถวายผ้าห่มองค์พระประธานอยู่ในเรื่องของการถ่ายชีวิตสัตว์ก็ได้
แต่ถ้าสมมุติเราจะถ่ายชีวิตสัตว์เนี่ยขอแนะนำว่าให้ถ่ายชีวิตสัตว์ที่มันกำลังจะถึงคาด
เช่นเหมือนกับว่าไปซื้อปลาในตลาดมาปล่อย
ใช่ค่ะหรือว่าในเรื่องของการบริจาคลงศพบริจาคผ้าดิบก็จะช่วยให้
เขาเรียกว่าเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีได้
อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับในการเสริมดวงจริงแล้วไม่ใช่แค่สามราศีนี้ที่ปฏิบัติได้ใช่ไหมคะ

คนทุกราศีสามารถเสริมดวงด้วยวิธีการต่างเหล่านี้ได้เหมือนกันนะคะ
แล้วอย่างนี้คือนอกจากนี้เนี่ยนอกจากทุกราศีทำได้ตามนี้
มีการทำบุญแบบไหนที่หมอไก่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
ถ้าสมมติว่าใครที่คิดว่าดวงชะตาของตัวเองดีอยู่แล้วและอยากจะให้มันดีแบบนี้ไปเรื่อย

อย่างแรกก็คือในเรื่องของการถวายสังขทาน
แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะให้บุญแรงต้องจัดเอง

ดูด้วยเรื่องของวันหมดอายุแล้วก็ได้เช็คพวกข้าวของด้วยนะว่าอยู่ในสภาพที่ดีจริงหรือเปล่า

เลือกไหนอยากจะใส่อะไรลงไปในสังขทานก็ทำได้เหมือนกันค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอย่างอื่นไหมคะว่านอกจากทำสังกฐานบางคนบอกว่าอยากทำอะไรที่มันใหญ่โตขึ้นอย่างนี้ได้ไหม
ในเรื่องของการบริจาคเงินสร้างโรงพยาบาลสร้างวัดสร้างวิหารโบสถ์ก็ได้
นะเพราะว่าจะทำให้ดวงที่เราดีอยู่แล้วเนี่ยมีความมั่นคงก้าวหน้าแบบมั่นคงไปเรื่อย
หรือว่าทางวัดเองที่เขาจะจัดสร้างศาสนสถานต่างอะเนาะ
ถูกต้องแล้วนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ
ทุกราศีสามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเราได้ตามความเหมาะสมนะคะ
แต่วันนี้มีหนึ่งผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่

สำหรับผู้โชคดีวันนี้ได้แก่
คุณประสงค์นนธีระวิรุณนะคะเกิดวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่ปีกุลค่ะ
ถามมาเรื่องของการงานการเงินและโชคลาภค่ะหมอไก่
ในเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
แต่งานของเขาจะมีความเกี่ยวข้องผูกพันกับผู้ใหญ่
หมายถึงว่าจะต้องเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากขึ้นนะคะถึงจะประสบความสำเร็จได้นะคะ
ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี

ดีแต่ว่าต้องระวังในเรื่องของพวกเพื่อนฝูงเนี่ยจะมาเบียดเบียน

ใช่มาขอให้เลี้ยงข้าวอะไรอย่างนี้

ประมาณนั้นขอยืมเงินขอแบบมาเบียดเบียนเราในเรื่องของการเงิน นะ ครับ

โชคลาภบอกเลยว่ายังไม่โดดเด่น

ยังไม่มีก็ชะลอไปก่อนแล้วกันนะคะ

การงานก็เรียกว่าดีแต่ว่าต้องเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากขึ้น
เพราะว่าดวงแนะนำไหมคะหมอไก่ อ่าอย่างนี้ค่ะ
คือดวงเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเป็นคนเข้าหาผู้ใหญ่ไม่ค่อยเป็น

แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าจะเสริมดวงการงาน
ก็อาจจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาก็ได้
เน้นไปที่เรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับการศึกษานะคะ
สำหรับคุณประสงค์นะคะแน่นอนวันนี้คุณเป็นผู้โชคดี
ใครอยากโชคดีเหมือนคุณประสงค์แบบนี้คุณผู้ชมเข้าไปร่วมสนุกกันใน
และวันนี้คุณประสงค์ก็จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าที่หมอไก่จะเตรียมมาเป็นเซตเลยค่ะ

วัตถุมงคลวันนี้นะคะมีทั้งหมดสามชิ้นนะคะมาจากวัดประดู่ฉิมพีนะหลวงปู่โต๊ะโอ้โหท่านดังมาก

ชิ้นแรกนะก็คือจะเป็นพระปิดตามหาลาบนะคะโอเหมาะมากเลยในช่วงนี้
ชิ้นที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นลูกอมปลดหนี้ที่ห้ามอมนะคะ

เอาไว้บูชานะเอาไปอมไม่ได้นะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นภาพของหลวงปู่โต๊ะจานอัคระเอาเก็บเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เนี่ยโอ้โห

แล้วหลังจากที่คุณประสงค์ได้ไปต้องทำยังไงบ้างคะ
อย่างแรกนะคะก็คือต้องตั้งสมาธิก่อนทางที่ดีอยู่อยู่คนเดียวเลยจะมีสมาธิมากกว่า

ใช่แล้วก็ท่องนโมสามจบแล้วอธิษฐานได้เลย
เอาล่ะคุณเป็นผู้โชคดีนะคะคุณประสงค์ยินดีด้วยจริง
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะว่าราศีไหนที่มีโอกาสที่จะได้โชคลาภ

พรุ่งนี้เลย ติดตามกันพรุ่งนี้นะ